ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความหวังเลยนะคะ ช่วงนี้ มีรวมตัวเลขต่างๆ นานาจากหลาย ๆ สถานที่
จากหลายแหล่งนะคะที่หลายคนก็ชอบติดตามกันแหละคือขอให้มันได้ลุ้นสักนิดนึง
มันกระชุ่มกระชวยหัวใจอะเนาะ เราก็เข้าใจนะคุณผู้ชมพาไปดูกัน ใช่เดือนละสองหน
เขาบอกว่าชาวชายนาฏเนี่ยนะงวดนี้เนี่ยหวังพึ่งแม่พึ่งพุ่มพวงเต็มที่เลย
เขาได้เลขเด็ดกันมาจากครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของแม่พึ่งนะคะ รวมถึงที่ราชบุรีมีเจ้าแก้มแดงค่ะ
เต่าแสนรู้เขาบอกว่าให้โชคกับใครก็ถูกทุกงวดเลยเอาไปดูกันหน่อยสิคะ
แก้มแดงมาลูกมา มาหาแม่เร็ว มาลูกมาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วเร็วลูกมา
มาอย่างงอนลูกมาเร็ว มาให้โชคกันหน่อยเร็ว แก้มแดงถึงก็งงอะ
มีแม่หลายคนเหลือเกิน คือแก้มแดงเนี่ยเป็นเต่าเป็นเต่าแล้วมีสองตัวด้วยนะ
ช่วงนี้จะถูกเรียกตัวบ่อยหน่อยค่ะเพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วไง พรุ่ง
ถึงถิ่นถึงบ้านเยอะหน่อยนะแก้มแดงเอาเรียกก็มานั่นน่ะ
เพราะมีอะไรล่ะมีของให้แก้มแดงกินไง
คือแก้มแดงอยู่ในบ่อน้ำด้านหน้าสำนักสงพรมรังศรีในตำบลน้ำผู้อำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
แก้มแดงเนี่ยชอบให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้านที่มาทำบุญที่สำนักสงฆ์
เขาบอกมีชาวบ้านถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลกันเกือบทุกงวดเลย
นางเพ็ญแขอยู่ดีหรือว่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อของเจ๊ป้อมลูกชิ้นหมูจัมโบอายุห้าสิบแปดปี
แล้วก็นางนิธนันศรีอิ่นแก้วอายุห้าสิบสามปี
ผู้ที่เป็นคนช่วยดูแลสำนักสงฆ์เนี่ยนะคะก็จะคอยให้อาหารเจ้าแก้มแดงทั้งสองตัว
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าแก้มแดงสองตัวนี้เป็นเต่าญี่ปุ่น
คุณผู้ชมจำได้ไหมเต่าญี่ปุ่นตรงแก้มมันจะแดงไงที่คนชอบเลี้ยงกันอะ
เขาก็เลยเรียกว่าเจ้าแก้มแดงมันเป็นเต่าญี่ปุ่นที่อยู่ในบ่อน้ำนี้มานานกว่าแปดปีแล้วค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอามาปล่อยไว้ทุกคนก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าแก้มแดงนั่นแหละ
เพราะว่าลายของมันใช่ทุกตัวก็จะมีลายแบบนี้ค่ะคือตรงพาดข้างแก้มจะเป็นสีแดงสองข้างเลย
แก้มแดงมีนิสัยแสนรู้แต่ก็ขี้ระแวงคนแต่ก็เชื่องมาก
เมื่อได้ยินเสียงของนางเพ็ญแขก็คือเจ๊ป้อมลูกชิ้นหมูจัมโบ้นี่แหละกับนางนิธนันเรียกหา
ไม่ว่าเจ้าแก้มแดงจะอยู่ตรงไหนถ้าได้ยินเสียงแม่เรียกปุ๊บไหว้มาหาแม่ปั๊บ
และที่พิเศษก็คือกระดองของเจ้าแก้มแดงเนี่ยมันมีตัวเลขขึ้นนะคุณ
แล้วไอ้ตัวเลขขึ้นที่ว่านี่นะไม่ใช่ตัวเลขตายตัวนะเพราะมันเปลี่ยนไปเรื่อย
เอาสิ ตะไคร่ไหมหรือว่ายังไง
อาจจะเป็นตะไคร่ที่เกาะอยู่ที่กระดอง
เพราะเขาอยู่กันมานานเขียวแปะอยู่ก็แล้วแต่ว่าวันนี้น้ำมันพัดไปทางไหน

ไม่ซ้ำซึ่งเขาบอกว่าชาวบ้านที่มาทำบุญก็จะเอาเลขตรงกระดองของเจ้าแก้มแดงนี่แหละ
ไปซื้อกันซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลถูกกันเกือบทุกงวดเลย
แล้วก็ต้องกลับมาทำบุญเอาอาหารปลาเอาผลไม้มาถวายให้กับพระสงฆ์ที่สำนักสงฆ์
เพื่อเอาไว้เลี้ยงเจ้าแก้มแดงแล้วก็ปลาในบ่อเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวเราก็น่ารักค่ะพยายามถ่ายให้ใกล้กระดองมากที่สุดค่ะ

ที่วัดอุทุมพระรามวัดไผ่แขกนะคะที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงนักเสี่ยงโชค
มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าและพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี ลานจอดรถรถแน่นค่ะ
สุภาพสตรีส่วนใหญ่ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องไปกระซิบขอพรข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีค่ะ
จากนั้นก็ต้องเพ่งมองในอ่างน้ำมนต์นี้ค่ะ
ดน้ำตาเทียนแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายค่ะ
เพื่อที่จะได้ขยายดูได้อย่างชัดค่ะ
เอากลับไปเล็งเอากลับไปส่องกันเพิ่มเติม
ก็ส่งต่อให้เพื่อนได้ด้วยค่ะนี่ค่ะ

หลวงปู่ดูสิตก็จะมีการเจิมหน้าผากให้เจิมกระเป๋าสตางค์ให้เสริมดวงก็มีนะคะก็งว
ที่แล้วมีคนบอกว่าถูกลอตเตอรี่ได้เป็นแสนนะจ๊ะ ได้เป็นแสนนะจ๊ะ
เขาก็เลยนำหนังกลางแปลงมาฉายเพื่อแก้บนเดี๋ยวคืนนี้เขาฉายนะคะ
ส่วนที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธคุณผู้ชมค่ะ
ตรงนี้นี่เป็นแหล่งขายสลากินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่ในตัวเมืองเลยล่ะ
ทั้งประชาชนเซียนหวยเขาก็มาจับจองเลขเด็ดที่เล็งกันเอาไว้
แล้วก็ที่ไปฝันกันมานิมิตกันมาได้มาจากหลายสำนัก
มันเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกมันโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยจะได้รู้กันแล้วนะคะบรรยากาศเลยคึกคักกันเป็นพิเศษ
เลขเด็ดที่เขามาหาซื้อกันเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นเลขดังที่เกี่ยวกับราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เพราะว่ามันเป็นวาระครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของการเสียชีวิตค่ะ
ก็จะมีเลขวันเดือนปีเกิดของแม่พึ่งนะคะ
อันนี้บอกได้ไหม บอกได้ค่ะ สี่สิงหาคม
สองพันห้าร้อยสี่ นะคะวันเดือนปีเกิดของแม่พึ่ง
ส่วนวันที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือ สิบสาม มิถุนายน สองห้า
อายุตอนที่เสียชีวิตเนี่ยคือสามสิบ สามสิบเอ็ดปีค่ะและเขาบวกเพิ่มด้วยนะ
ถ้าหากว่ายังมีชีวิตอยู่ แม่พึ่งจะมีอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ค่ะหลายเลขจริงจริงค่ะ อันนี้สำหรับแม่พึ่งคนเดียวนะ
แต่อีกเลขที่ดังไม่แพ้กันก็คือเลขของนายไกรสอนลีละเมคิน
สามีแม่พึ่งแล้วก็น้องเพชร
ว่าออกมาได้เลขอะไรบ้าง
น้องเพชรเขย่าไปสามครั้งได้เลข

เท่านั้นแหละค่ะสลับกันวุ่นไปหมดแล้วค่ะ

ชาวชัยหน้าเขาก็หวังค่ะว่างวดนี้แหละแม่พึ่งจะต้องให้โชคกับฉัน
คุณผู้ชมคะเอาแต่พอพอดีเนาะ
เพื่อเป็นความสุขความสบายใจในแต่ละวันนิดหน่อย
ได้เล่นบนดินนะเล่นของสลากินแบ่งรัฐบาลนะแต่ไม่เอาเข้าเนื้อตัวเองนะคะ
อย่าไปทุ่มเทกับการลงทุนอันนี้
เราไม่ได้ใบ้หวยนะ เออเราไม่ได้ ใบ้นะ พอหอมปากหอม คอ
เราบอกวันเกิดแม่พึ่ง ใช่ใช่เราแค่พาไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาบ